กรณีเมื่อวานี้เราให้คุณผู้ชมดูคลิปไปนะฮะ
กรณีวัยรุ่นสองคนที่ไปเบิ้ลเครื่องรถมอเตอร์ไซค์
หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วรอปภเขามาเตือนปรากฏ
รอปภถูกรุมทำร้าย

เก้าอี้ฟาดหัวไปทั้งที่สลบไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ตำรวจนนทบุรีเบิกตัวสองวัยรุ่นรุมทำร้ายรอปภ.
ออกมาสอบปากคำเพิ่มเติมครับ
ตำรวจได้เบิกตัวนายนัทธวุฒิสลาม และก็นายสลันทองเพชร
ออกจากห้องควบคุมสพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี

ก่อนที่จะนำตัวส่งผัดฟ้องขังฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
โดยผู้ต้องหาทั้งสองคนร่วมกันรุมทำร้ายร่างกายนายเจษดาจันกล่ำ

รอปภของหมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลท่าสายอำเภอเมืองนนทบุรี
บาดเจ็บสาหัสในคลิปนี่แหละฮะ

จนตอนนี้ทางรอปภเองต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
แล้วก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่ารอปภเขาไปเตือน
อย่าเบิ้ลเครื่องแล้วก็มาจอดรถแถวนี้มันไม่ปลอดภัย

ส่วนอาการของนายเจษดาตอนนี้ร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่า

เนื่องจากเกรงว่าจะมีเลือดข้างในสมอง
เพราะถูกเท้าเตะไปที่ศีรษะอย่างแรง
แล้วก็ถูกเก้าอี้ฟาดไปที่ศีรษะด้วยนะครับ
ตอนนี้หากสแกนสมองแล้วไม่พบอาการก็ไม่ต้องผ่าตัด
เรื่องต้นคนไข้ยังสามารถพูดคุยและรับรู้ได้
อาการก็คาดว่าน่าจะพ้นวิกฤตนะครับ
คดีนี้ตำรวจสามารถจับผู้ต้องหาไว้ได้แล้วสองคน
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งคนนะฮะ
ซึ่งเป็นเพียงเป็นตัวการที่ให้นายนัทธวุฒิและนายสรร
ช่วยกันบรุมทำร้ายร่างกายนายเจษดา

แล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามรวบรวมหลักฐานต่างนะครับ
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดถึงเส้นทางการหลบหนี